มาปิดท้ายกันหน่อยเราไม่พูดถึงเรื่องของวันเด็กก็คงเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติแล้ว
คุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองคงกำลังจะมองหาว่าจะพาลูกบุตรหลานไปเที่ยวที่ไหน
วันนี้เรามีมาฝากกันหน่อยว่าที่ไหนเขาจัดงานอะไรกันบ้างนะครับ
จัดกิจกรรมต้อนรับวันเด็กเป็นปีแรกนะครับ
อุ้ยดีจังเลย แม่ยอดเยี่ยมครับ
ส่วนผู้ใหญ่ราคาบัตรอยู่ที่คนละเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาท
คือพ่อแม่ขึ้นไปก็เสียเงินแต่ถ้าเกิดลูกอายุสิบห้าปีไม่เกินนี้ก็ไม่เสียตังค์
แหละมันคืออภิษฎของความเป็นเด็ก
วันหนึ่งให้วันหนึ่งขึ้นไปดูวิวซะสวยงามนะครับ
เขามีโดมผีเสื้อแล้วก็แมลงนานาพันกว่าหนึ่งพันตัวครับ
จากอุทยานแมลงเฉลิมพระเกียรติคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เนรมิตโดแมลงขนาดใหญ่สิบเมตรไปไว้ใจกลางกรุง
ให้เด็กไปเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ใกล้ชิดกับสัตว์
ไปดูซิว่าตัวนี้ผีเสื้อสีนี้เรียกว่าอะไร
ทำไมมันเหมือนใบมงใบไม้แบบนี้มันเรียกว่าอะไรนะฮะนอกจากนี้
ที่สาราอเนกประสงค์นิคมรถไฟกม๑๑
จัดขึ้นโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ก็มีการจัดเตรียมซุ้มกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้
แล้วก็สาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถไฟ

ไปดูประวัติไปดูหัวรถจากไอ้น้ำไปดูรถไฟเขานั่งกันยังไงเขาขับกันยังไงแบบนี้นะ
ชอบแล้วก็ที่มิวเซียมสยามครับ อันนี้น่าไปมาก
จัดกิจกรรมผจญภัยในห้องครัวเออก็เป็นเกมที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ
กับเรื่องของการทำอาหารแบบเมนูอาหารไทยให้เด็กเขารู้จักแล้วก็ทดลอง
เล่นผ่านฐานกิจกรรมต่างไม่ใช่ทานแต่จังฟู้ดไง

จะได้รู้แล้วก็ทำเรื่องของอาหารไทยเป็นนะครับ
ส่วนน้องที่ชอบเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็มีกิจกรรมที่บ้านวิทยาศาสตร์ศิรินทร
อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยจังหวัดปฐุมธานี
เรียนรู้เรื่องของธัญพืชอาตอมสำหรับนก
เรียนรู้เรื่องของโรงงานระบบย่อยอาหารต่างๆแล้วก็รถพลังลมด้วยนะครับ
ส่วนที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
ก็จัดกิจกรรมวันเด็กให้ความรู้ทั้งเรื่องของความหลากหลายของคนสังคม
วัฒนธรรมภาษาผ่านกิจกรรมก็เป็นฐานต่างๆงานนี้ไปฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ
อ้าวใครที่อยากชอบความสนุกสนานผ่านผลไปกรี๊ด ก็ต้องไปสวนสนุก ใช่
ดรีมเวอร์ ดรีมเวอร์นะฮะปีนี้ลดบัตรลดค่าบัตรผ่านประตูเหลือเพียง แปดสิบ บาท
จากปกติเนี่ยสองร้อยบาทสำหรับเด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ
ส่วนน้องที่มีวันเกิดตรงกับวันที่สิบสองมกราคม
ก็ให้เตรียมบัตรไปด้วยนะไปบัตรประชาชนหรือว่าบัตรสูติบัติเนี่ย
ไปแสดงที่เคาน์เตอร์เพื่อซื้อตัวแบบฟรีแบบไม่จำกัดจำนวนแบบฟรี
ก็คือเหมือนเป็นพาสปอร์ตเล่นได้ เล่นฟรีเลยทุกอย่างนะครับ
ส่วนใครที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็แปดสิบบาทนะครับจากสองร้อยบาทนะครับ
สำหรับกิจกรรมส่งเสริมการออมก็มีเหมือนกันนะฮะ
ให้เด็กนั้นไปฝากเงินหรือว่าเปิดบัญชีด้วยตัวเอง

พรุ่งนี้เด็กสนุกกันให้เต็มที่นะคะ
ต้องบอกเลยว่าการเป็นเด็กสนุกที่สุดแล้วในช่วงชีวิต
ถูกต้องครับเป็นผู้ใหญ่มันจะเหนื่อยนิดนึง

ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอให้เด็กทุกคนมีความสุขในวันเด็กแห่งชาติ
และคุณผู้ชมทุกคนมีความสุขในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้
แล้วกลับมาพบกันในข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐแล้วก็ข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ
ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปในวันจันทร์นะครับ
วันนี้น้องมิ้นและผมก๊อฟพร้อมทีมงานลาไปก่อน